คราวนี้จะพาไปกินเมนูเส้นระดับนานาชาติ

เดี๋ยวจะพาไปกินเมนูอาหารเส้นนานาชาติ
อย่างเมนูที่มีชื่อว่าจำปง

ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีนั่นเอง
ที่ประเทศญี่ปุ่นหาทานได้ที่เมืองนางาซากินะคะ
สมัยปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ถึง
สมัยนั้นประเทศญี่ปุ่นเขาจะมีการปิดประเทศคุณ
แล้วก็เมืองนางาซากิก็คือเป็นเมืองท่า
สำหรับการติดต่อซื้อขายระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นวัฒนธรรมแบบผสมผสานขึ้นมา
โดยสันนิษฐานกันว่าเมนูจำปงมาจากพ่อค้า
และก็นักศึกษาชาวจีน
ที่เข้ามาอยู่ในเมืองนางาซากินั่นเอง
ก็เลยได้มีการผสมผสานวัฒนธรรมการทานเส้น
เข้ากับวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น
จึงออกมาเป็นเมนูนังงาซากิจำปงชามนี้นี่เอง จัดไป
แล้วก็ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย
ก็กลายเป็นเมนูขึ้นชื่อประจำเมือง
จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าหน้าตามันจะแตกต่างจากประเทศญี่ปุ่น
เพราะว่ามันจะมีสีสันจัดจ้านรสชาติเผ็ดร้อน
แล้วก็วัตถุดิบแตกต่างกันออกไป
เพราะว่าเกาหลีเขาจะทานรสเผ็ดร้อนกว่า
ใช่สีก็จะแดงกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ
ทำความรู้จักที่มาที่ไปของเจ้าจำปงไปแล้ว
ไปดูหน้าตาของจำปงกัน

ไม่ต้องไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีเลย

เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นโดยเฉพาะ

อะไรคะ หม้อหม้อสำหรับผัดผักอะคุณ

เริ่มจากการที่เอาหัวหอมใหญ่ใส่ลงไปผัดในหม้อ
เราให้หม้อมันหมุนไปความร้อนมันจะได้ทั่วไง
ผัดจนหัวหอมใหญ่สีเริ่มอ่อนเป็นสีน้ำตาลนะคะ
แล้วก็นำถั่วงอกกะหล่ำปลีที่สั่งมาจากญี่ปุ่น
ผัดรวมตามเวลาที่ตั้งไว้กับหม้อผัดเลย
เขาจะมีเวลากำหนดไว้ว่าต้องใช้เวลาในการผัดนานแค่ไหน

ต่อมาก็มาเตรียมเครื่องเลยก็จะมีข้าวโพดค่ะ
ถั่วลันเตาค่ะแครอทต้นหอมญี่ปุ่นเห็ดหูหนู
และเนื้อหมูผัดสูตรของทางร้านนั่นเอง
และก็ใช้น้ำซอสที่ส่งตรงมาจากเจแพ
แสดงว่ารสชาตินี่ไม่มี

เมื่อเสร็จสิ้นแล้วทั้งหมดก็นำผักมาใส่หม้อ
แล้วก็ราดน้ำไปด้วยซุปสูตรเข้มข้นของทางร้านแบบนี้

ใช่หลังจากนั้นก็ไปตั้งไฟให้เดือดนะคะ

พร้อมรับประทานแล้วค่ะคุณผู้ชม

ใครอยากจะไปลองความอร่อยแบบนี้ตามไปกันได้เลยนะคะ
ใครไปไม่ถูกโทรสอบถามเลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ
และวันเสาร์นี้อย่างที่บอกดิฉันไม่ได้พาไป
เพราะว่าพี่น็อตวรริสจะพาไปในรายการ

จะพาไปอัปเดตเมนูเส้นกันที่ไหนบ้าง
ติดตามกันเลยวันเสาร์ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สิบเอ็ด โมงตรง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นี่แหละค่ะ